ต้องบอกว่าจบลงด้วยดีนะคะสำหรับสงคราม

ระหว่างในห้างประจักรชัยหายทองคำนะคะ

ก็มีคดียืดเยอะกันมาอย่างยาวนานถึงหกเดือนนะคะ
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทั้งคู่

ได้นัดมาตกลงเซ็นฉีกสัญญา

และเรื่องลิขสิทธิ์เพลงเจ้าปัญหาทั้งสามเพลง
ก็คือเพลงอดีตเคยพังผู้สาวขาเลาะและยอดวิวหลายร้อยล้านวิวนะ
แล้วก็ภาพเก่าสามเพลงนี้
โดยจากวันนี้ไปทั้งสองฝ่ายสามารถใช้เพลงร่วมกันได้เป็นระยะเวลา สิบ ปี
ก็คือน้องอาร์มก็สามารถเอาไปร้องได้
คุณประจักษ์ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ทองคำก็ใช้ได้เหมือนกัน
เพราะว่าประจักรชัยเนี่ยเคยซื้อลิขสิทธิ์เพลงจากนักร้องสาวไปแล้ว
แต่หลังจากนั้นค่ะถ้าหลังจากสิบปีนี้ไป
เพลงนี้จะตกเป็นของอาร์มแต่เพียงผู้เดียวทั้งสามเพลงนี้จะตกเป็นของน้องอาร์มนะคะ
ซึ่งหลังจากเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว
นักร้องสาวก็ยังก้มลงกราบอาจารย์ประจักษ์เป็นการขอบคุณอีกด้วยค่ะ
ตอนนั้นที่ยังไม่ฟ้องอาจารย์
เพราะว่าหนูก็ยังรอโอกาสจากอาจารย์แล้วก็ยังเคารพอาจารย์อยู่
ดีใจเป็นวันที่รอคอยมานาน
ยืนยันคำเดิมว่าหนูอยากได้อิสรภาพค่ะ
หลังจากวันนี้เป็นต้นไปก็ยืนยันคำเดิมค่ะว่าจะไม่เซ็นสัญญากับค่ายอื่นๆ
แต่ละเดือนนะคะ เดือนละ ห้า คิว หนูก็ จะทำงานร่วมกันกับทาง อาจารย์
ต่อจากนี้ ในการฉีกสัญญานะครับ
ที่จริงเราก็ถามว่า เรารู้สึกเสียดายไหมในความรู้สึกที่เราเป็นคนสร้างคนปั้น
วันที่น้องเข้ามาร่วมกับเราทั้งพ่อทั้งแม่วันนี้มาทุกครบ
ก็ดีใจครับสิ่งที่ผมอยากพี่พิสูจน์ต่อจากนี้ก็คือ
ความเป็นครูด้วยวาสนาด้วยบุญเราอาจจะมาถึงแค่นี้
เรายังรักกันได้ครับวันไหนเรายังกินข้าวกันได้
น้องก็ยังเป็นคนที่เรารักก็คิดว่าน่าจะได้มีโอกาสได้ร่วมงานกัน
ยังรักน้องอาร์มยังให้ความเมตตานะครับ
เรื่องที่ผ่านมาผ่านไป ไม่มีใครรู้เท่ากับประจักษ์ชัยแล้วก็อาม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จบลงด้วยดีนะคะ
สรุปว่าน้องอาร์มเนี่ยถือว่าเป็นนักร้องอิสระแล้วนะคะ
แต่ว่าสองปีเจ็ดเดือนนี้ในทุกเดือนน้องอาร์มต้องแบ่งคิว ห้าคิวนะคะ ค่ะ
ไปร่วมงานกับคุณประจักรชัย ไหทอง่ คำ ใช
ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไป
ส่วนเรื่องภาษีที่ทางคุณอัชริยะบอกว่าจะไปขอตรวจสอบ
ทางนายห้างประจักรชัยเองก็บอกว่าชิลพร้อม ที่จะ ให้ตรวจสอบนะคะ ยังไง ก็ได้

ใช่แล้วนะคะก็ยินดีนะที่เรื่องนี้จบลงด้วยดี

เอาเป็นว่าเคลียร์กันไปแล้วสำหรับกรณีนี้ที่ยืดเยอะคาราคาซังกันมานานมากใช่